ส่วนความคืบหน้าคดีสารวัตรสัวเราไปถึงไหนนะครับ
พอมีประเด็นทนายตั้มกับคุณชูวิทย์ออกมาวันนี้นะครับ
ตำรวจขยับเลย ปูพรมครับทลายเครือข่ายเว็บพนัน
โศกของปอทบอกว่ากรณีการรับเงินของคุณชูวิทย
ความผิดฐานฟอกเงินด้วย พันตำรวจเอกศิริวัตรดีพอนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ในฐานะท่านเป็นโฆษกตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับ
เปิดเผยถึงกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมายอมรับว่า
มีกลุ่มบุคคลเนี่ยเอาเงินมามอบให้เพื่อต่อรองให้หยุดเคลื่อนไหว
หลังจากในชีวิตแฉกรณีเว็บพนันเครือข่ายสารวัตรสัวย้ำว่า
กรณีเงินที่รับมานั้นต้องตรวจสอบว่าเป็นเงินจากไหน
หากเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด
ผู้รับย่อมสุ่มเสี่ยงจะถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันฟอกเงินครับ

มีนายตำรวจระดับสูงสองนายนะครับเป็นผู้เข้าไปติดต่อ
แล้วยังมีเรื่องของการโอนเงินสกุลดิจิทัลจำนวนมาก
ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับต้องส่งมอบให้เจ้าหน้าที่
เบื้องต้นตำรวจสอบสวนกลางอยู่ระหว่างการพิจารณาครับ

โดยเฉพาะในมาตราห้าเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็จะต้องตรวจสอบให้ได้ว่า
เงินเนี่ยเป็นเงิน เงินที่ได้จากจากอะไร
ถ้าถ้าเป็นเงินที่ได้จาก สิ่งผิดกฎหมายนะ

นะครับ อันนี้ก็ก็สุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งต้องมีการตรวจสอบต่อไปครับ
ผมก็ติดตามจากจากการแถลงข่าวของทั้งสองท่าน

อันนี้ก็อยู่ที่ ทั้งทนายตั้มหรือคุณชูวิทย์จะจะมาพูดหรือไม่ครับ
ดูจากในสื่อนะครับที่ทางทนายตั้มบอกว่า
จะให้ตรวจสอบเงินที่เป็นเงินสกุลดิจิทัล
จำนวนห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ทางสอบสวนกลางตรวจสอบ

ครับใน เรื่องพ รบป้องกันและ ชมครับช่วงสายที่ผ่านมา
ชุดปฏิบัติการสอบสวนกลางปูพรม
ตรวจค้นพื้นที่ เก้า จุดในกรุงเทพมหานครแล้วก็จันทบุรี
เพื่อจับกลุ่มเครือข่ายเว็บพนันที่เชื่อมโยงเครือข่ายสารวัตรสัว
เบื้องต้นยึดของกลางนะครับเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
เครื่องมือสื่อสารและบัญชีการเงินที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาบางส่วนส่งตัวดำเนินคดีครับ
โดยผู้ที่ถูกควบคุมตัวพบว่า
มีทรัพย์สินเกินกว่ารายได้จนพบความผิดปกติในเส้นทางการเงิน
นอกจากนี้บางรายนะครับยังมีหุ้นในบริษัทเครือข่ายของสารวัตรสัว
อย่างผิดปกติด้วยเช่นกันครับ